วันนี้ข่าวสารข่าวเที่ยงของเรายังคงเข้มข้นเช่นเดิมนะครับ

เรื่องของการเลือกตั้งการรับสมัครสอสอบัญชีรายชื่อ

เพราะเมื่อวานเป็นวันแรกในการรับสมัครสอสอนะครับ
แล้วก็วันนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่
บรรยากาศค่อนข้างจะเงียบเหงาไม่คึกคักเท่าไหร่นักนะครับ
แล้วก็การยื่นสมัครสอสอบัญชีบรายชื่อ

ก็วันนี้คึกคักมากกว่าเมื่อวาน

เข้ายื่นทั้งบัญชีรายชื่อรวมถึงบัญชีนายกรัฐมนตรีด้วยนะฮะ
บรรยากาศการเปิดรับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ที่สำนักงานกรกตในวันที่สองเป็นไปอย่างคึกคักครับ
มีพักการเมืองเดินทางมายื่นใบสมัคร
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
โดยพักแรกที่มาถึงก็คือพักเสรีรวมไทย
ตามด้วยพักเพื่อไทยนำโดยหัวหน้าพัก
แล้วก็สามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
ก็คือคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
นายชัดชาติสิทธิพันธ์และก็นายชัยเกษมนิติสิริ
เพราะเมื่อวานแต่ละท่านทั้งสามท่านก็แยกย้ายกันไป
นำผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตไปสมัครตามพื้นที่ต่าง
คุณหญิงสุดารัฐก็อยู่กรุงเทพมนคร
อีกสองท่านก็อยู่ต่างจังหวัดคุณชัชชาติอยู่โคราชนะฮะ
โดยผู้สมัครบัญชีบรายชื่อของพักเพื่อไทยมีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คนนะครับ
ซึ่งสามลำดับแรกก็คือพลตำรวจโทวิโรธเป่าอินหัวหน้าพัก
ตามด้วยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นายชัยเกษมนิติสิริ
โดยไม่มีชื่อของนายชัดชาติสิทธิพันธ์ในบัญชีของผู้สมัคร
สสบัญชีรายชื่อของพักนะครับ
พร้อมกับยื่นสามรายชื่อนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
ก็ได้แก่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นายชัดชาติสิทธิพันธ์
แล้วก็นายชัยเกษมนิติสิริ
โดยที่ไม่ได้เรียงตามลำดับผู้ถูกเสนอแต่อย่างใดนะครับ
ไม่มีแคนดิเดตหนึ่งแคนดิเดตสองหรือแคนดิเดตสามนะครับ

ยื่นบัญชีรายชื่อสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยแปด คน
โดยที่ยังไม่ได้ยื่นบัญชีแคนดิเดตนายกของพัก
นายจตุรนฉายแสงนะครับประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
ยืนยันว่าการส่งผู้สมัครขออภัย
ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ยืนยันว่าการส่งผู้สมัครของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ไม่มีการหัวกับพักเพื่อไทยตามข่าว
ขอให้เป็นเรื่องที่ประชาชนจะใช้ดุลยพินิษฐ์ในการเลือกสอสอเอง
แต่ยอมรับนะครับว่าการโหวตนายกของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
จะต้องร่วมโหวตสนับสนุนให้กับนายยกรัฐมนตรีในฝ่ายประชาธิปไตยเท่านั้น
เพราะผลเอกประยุทธ์จันโอชา
มี สองร้อยห้าสิบ เสียงของสมาชิกที่สภามีในกระเป๋าอยู่แล้ว
อันนี้เป็นความคิดความเห็นของนายจาตุรนฉายแสงนะครับ
ส่วนการรับสมัครสอสอแบบแบ่งเขต
ในพื้นที่กรุงเทพมนครวันที่สอง
ที่อาคารกีฬาเวทสองศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นนะฮะ
แม้จะไม่คึกคักเท่าเมื่อวานนี้คุณดูบรรยากาศวันนี้สิ

เมื่อวานนี้เขาไปสมัครกันวันแรกสำคัญนะ
เผื่อได้เบอร์ที่เป็นเลขมงคลหรือได้เบอร์ตัวเดียว
ได้เบอร์ลำดับต้นก็ส่วนใหญ่ก็จะไปสมัครกันเมื่อวานนี้

แต่ก็ยังมีผู้สมัครจากหลายภาคการเมืองเดินทางมาสมัครอย่างต่อเนื่องนะครับ
อย่างพักพาราดรภาพพักเพื่อนไทย
พรรครวมพลังประชาชาติไทย พรรคมติประชา
พรรคถิ่นกาขาวชาววิไล แล้วก็พรรคพลังท้องถิ่นไทยนะครับ
ก็ทยอยกันมาสมัครเหมือนกันนะครับ